ท่านผู้ชมครับ พระมหาภัยวันท่านโพสต์คลิปของผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเรารู้แล้วว่าเขาคือใครนะฮะแต่ในคลิปนี้เนี่ย
พระมหาภัยวันท่านบอกว่าประกาศผู้ชายคนนี้กำลังทำพิธีประกาศตัวเอง
เป็นพระศาสดาองค์สุดท้ายนะครับแล้วก็มีคนไปร่วมพิธีนี้เป็นจำนวนมาก
แจ้งประกาศ ให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงเทพ
เทวดาทุกชั้นฟ้า ชาวโลกทุกคนว่า
บัดนี้เป็นต้นไปแจ้งให้ดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงในไตรโลกธาตุและเขตแดนโลกธาตุรับรู้รับทราบว่าข้าพระศรีอาริยเมตไตรได้เสด็จลงมาสมบูรณ์แล้ว ในนามศาสดาองค์
เขาประกาศตัวเองเป็นพระศาสดาองค์สุดท้าย คือเราตรวจสอบแล้วคลิปนี้เมื่อ ยี่สิบหก
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ เป็นอดีตสสนะ
ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวเฉลยให้ว่าคือใครนะครับ
แต่ฟังทางหลวงพ่อก่อนนะฮะพระมหาภัยวันที่ท่านโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
ท่านบอกว่าเนี่ยขอประกาศให้ชาวพุทธทราบบัดนี้นะพระอริยเมตไตรได้มาอุบัติแล้วอะไรประมาณอย่างนี้
แต่พระมหาภัยวันท่านบอกว่าโอ้โหคือมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปสัมภาษณ์ท่านนะครับ
พระมหาภัยวันท่านบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยคือมีคนเนี่ยส่งมาให้ดู
แล้วขอให้ตีแผ่เพื่อตักเตือนคนที่ไปหลงเชื่อ
ท่านก็เลยเตือนบอกว่าหลักคำสอนของพุทธศาสนาเป็นไปไม่ได้
ที่พระศรีอรุยะเมตรัยจะมาเกิดในยุคของพระพุทธเจ้า พระสมณะโคดม
ตามหลักคำสอนเดี๋ยวฟังนะฮะ
ให้รู้จักศึกษาหาข้อมูลบ้างคนพุทธเนี่ยอย่าให้เขาหลอกง่าย
ไม่ใช่เขาจูงไปทางไหนก็ไป
เราตรวจสอบคลิปนี้นะครับพบว่าเป็นพิธีที่จัดขึ้นเมื่อช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
เป็นพิธีประกาศศาสดาผู้นำจิตวิญญาณกุศลอริยะเมตรัยณสวนธรรมชาวศรีวิไลอยู่ที่หนองบัวลำพูนี่
ก็มีคนไปร่วมงานนะมันขึ้นอยู่กับความเชื่อนะแต่มีคนไปร่วมงานนะครับ
คนที่ปรากฏในคลิปนี้ที่เราเนี่ยฮะขึ้นชื่ออยู่หน้าจอว่าเป็นอดีตสอสอนี่ครับเขาชื่อว่านายกุศล
ตอนนี้นะเขาชื่อกุศลศรีอริยะศรี ศรีอารวงศานะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือนายกุศลหมีเทศ
เป็นอดีตสอสอชื่อดังของจังหวัดสุโขทัยเคยอยู่กับพักกิจสังคมนะฮะ
ตั้งแต่ปีสองหกนะปีสามหนึ่งด้วยนะก็ย้ายไปพักความหวังใหม่แล้วก็ได้เป็นสอสอนะครับ
ในช่วงปี สามเก้าถึงสี่สาม เป็นผู้ก่อตั้งพรรคเกษตรมหาชนด้วยนะพรรคไทยเป็นไทยด้วย
พักคนขอปลดหนี้ด้วย แต่ว่าตอนนี้นะฮะนายกุศลหมีเทศหรือว่านายกุศลศรีอริยะศรีอรวงศา
วัยหกสิบกว่าปีเนี่ย ก็มีคลิปนี้ปรากฏขึ้นมา เราก็พยายามติดต่อคุณกุศลอยู่นะ
เผื่อจะชี้แจงเรื่องราวเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นให้สังคมได้รับรู้เข้าใจเนี่ย
ก็บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ จะได้เข้าใจกันมากขึ้นว่าเออยังไงที่มาที่ไปยังไง นะคะ